เสาหลักของบ้านที่อาจล้มได้ทุกเมื่อ
แต่ด้วยภาระจำเป็นต้องสู้อย่างสุดใจ

ลุงยูนนี่ก็นอนป่วยติดเตียงมาเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ

ป่วยค่ะเป็นอะไรครับ

ปวดมากค่ะแต่ก็ต้องทนค่ะ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

เสาหลักของครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้นะครับ

เธอต้องทำงานเลี้ยงดูคนในครอบครัวถึงสี่ชีวิตด้วยกัน
แทบไม่มีเวลาให้ร่างกายได้พัก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
ขอให้วิญญาณบรรพบุรุษเตี่ยแม่
ช่วยโดนบันดาลให้ลูกที่ว่าไม่สบาย
ขออย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยขอให้หาย

ขอพรปุยะตายายช่วยคุ้มครอง
ให้เล็กลูกสาวฉันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง

หนูขอพรพระทุกครั้ง

ให้ปลอดโรคปลอดภัยไม่เจ็บไม่ป่วย
จะได้อยู่เป็นร่มโพร่มทรายให้ครอบครัวตลอดไป

อยากจะโตเร็วจะได้ไปทำงาน

ให้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้
ทุกวันนี้หนูก็มีภาระต้องดูแลคนหลายคน
คนแรกก็คือแม่ของหนูชื่อสมจิต
แม่หนูร่างกายไม่แข็งแรงมายี่สิบปีแล้วค่ะ

ตอนนั้นเบาหวานขึ้นสูงมาก

ที่เป็นห่วงที่สุดก็คือโรคไตเนี่ยค่ะเป็นระยะสุดท้าย

ฟอกไตแม่เขาจะต้องทำเองค่ะ
อาการแกแย่มากค่ะ วันนั้นพลอยลูกสาวหนูก็เล่าให้ฟังว่าแม่ยายเขาอ้วกแล้วก็มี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
แม่หนูก็อยู่กับลุงสองคนก็ต้องดูแลกันค่ะ
ฉันก็ทำที่ฉันทำไว้นั่นแหละ
้อนข้าวแล้วก็เช็ดตัวให้เขา

ถ้าฉันตายก่อนก็ไม่รู้ใครจะดูแลเขา

ผมก็พยายามจะช่วยยายทุกอย่าง

ทั้งทำกับข้าวให้ยายกิน
และผมก็จะช่วยยายดูแลตายูนด้วย

เขาก็พาผมไปเที่ยวไปนั่งรถเล่น
ตอนนี้เขาก็พาไปไม่ได้แล้ว
ผมก็ต้องมาป้อนข้าวเช็ดตัวป้อนยาตัดผมให้เขา
พอหนูเลิกเรียนมาก็จะมาดูแลตาป้อนข้าวให้

แล้วก็ดูความเรียบร้อยต่าง
หนูก็จะมาช่วยดูเขาคือเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เขา
ลุงยูนนี่ก็นอนป่วยติดเตียงมาเจ็ดแปดปีแล้วค่ะ
เพราะว่ามีแผลที่หัวเข่ากับกระตุ่มสองที่

เมื่อเร็วนี้แกก็มีโรคกำเริบค่ะ
ลุงยูนมีอาการหนาวสั่นห่มผ้าสามผืนก็ไม่หายหนาวค่ะ

บอกว่าไม่ไหวแล้วนะพาไปหาหมอหน่อย

ก็ต้องให้ลูกให้หลานมาช่วยกันหามไปขึ้นรถ
ก็ช่วยกันหลายคนตัวแกใหญ่

ก็ทิ้งไปทั้งคู่เลยค่ะหนูก็ต้องเลี้ยงลูกหนูสองคน
มาตามลำพังจนถึงทุกวันนี้นะคะก็อยากจะส่งให้แกเรียนสูงสูงค่ะ
เหนื่อยแค่ไหนก็ทนเวลาไปขายของหนูก็จะตื่นตั้งแต่ตีสี่
ของเพื่อจะไว้ขายร้านหนูก็จะขายน้ำพวกชากาแฟ
น้ำเขียวน้ำแดงค่ะแล้วก็ขายขนมด้วยค่ะ
ตอนนี้น้องพลอยกับน้องดิวช่วยหนูได้หลายอย่างค่ะไปตั้งร้านไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ช่วยหนูได้ค่ะ หนูกับน้องก็จะช่วยแม่ขายของ
ถึงแปดโมง หลังจากนั้นก็ไปโรงเรียน
กลับมาจากโรงเรียนก็จะช่วยแม่ขายต่อ
พอขายเสร็จหมดเวลาเราก็ช่วยกันเก็บร้านก็กลับบ้าน
แล้วหนูก็จะไปทำงานโรงงานต่อค่ะเข้าสี่โมงเย็นแล้วก็เลิกเที่ยงคืนค่ะ
พอตีสี่ก็ลุกขึ้นก็จะมาชงน้ำต่อเพื่อจะมาขายตอนเช้าค่ะ
ตอนนี้ผมก็ทำงานหารายได้อะไรได้ผมก็อยากจะช่วยเขา
เพื่อแบบว่าแบ่งเบาภาระแม่ เวลาไม่มีเงินซื้อกับข้าว
ผมก็ต้องไปหาหอยหาปลามาให้ยายหาตามแถวคลอง
วันนี้ร่างกายหนูก็มีโรคภัยไข้เจ็บแทรกซ้อนนะคะคืออาการมันเป็นแบบปวดท้องค่ะ
เวลามีประจำเดือนนะคะ ไปหาหมอเขาก็จะตรวจดูว่าเป็นเนื้องอกในมดลูก
เขาก็เลยฉีดยาคุมไว้ก่อนให้มันยุบตัวลงจะได้ไม่ต้องผ่าตัด
ถ้าต้องผ่าตัดหนูเป็นห่วงไหนจะแม่ไหนจะลุงไหนจะลูก
เขาจะกินอะไรกันนะคะหนูก็พยายามที่จะทำตัวให้ตัวเองแข็งแรง
ไม่เป็นไรง่ายนะคะเป็นห่วงพวกเขาค่ะ
หนูก็เห็นแม่ป่วยแต่แม่ก็พยายามที่จะสู้ทำงานต่อ
เป็นห่วงเขาสงสารเขา อยากให้เขาพักผ่อนมั่ง
ทุกวันนี้ก็ได้ลูกสาวอย่างนั้นนะทำงานเป็นเสาหลัก
เขาคนเดียวต้องทำเลี้ยงทั้งลูกเขาส่งลูกเขาเรียน
แล้วก็ครอบครัวเราอีกถ้าไม่มีเขาสักคนก็แย่
แต่ช่วงนี้เขาก็ป่วย ก็เป็นห่วงลูก
กลัวเป็นอะไรไป ผมรักแม่รักยายรักตาและรักพี่
ตอนโตไปผมจะมาแบ่งเบาภาระจะไม่ให้แม่ยายตาลำบาก
ทุกวันนี้หนูก็มีความฝันนะคะว่าถ้าหนูมีเงินตะก้อนหนึ่งอะ
หนูจะไปเปิดร้านขายของที่อยู่กับที่ค่ะหนูจะขายพวกของชำ
ขายน้ำเนี่ยค่ะ วันนี้หนูขายของอยู่แล้วก็จริงค่ะ
แต่ว่าหนูเป็นแค่แผงลอยค่ะพอโรงเรียนปิดรายได้ที่หนูได้ทุกวัน
ก็หายไปค่ะต้องรอโรงเรียนเปิดถึงจะขายได้ค่ะ
ถ้าหนูมีร้านขายของมันจะช่วยต่อชีวิตครอบครัวหนูได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ไม่ต้องมารอว่าโรงเรียนจะเปิดเมื่อไหร่ ถ้าเวลาหนูเป็นอะไรไปจริงจริง
อย่างน้อยลูกหนูก็มีหลักมีฐานมีร้านขายของมีของตัวเองก็จะได้ดูแลตัวเองได้
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
แม่เล็กยายจิสวัสดีเด็กสวัสดีนะครับ

พูดจริงนะบอกว่าใช้ร่างกายเกินคุ้มอะ

ในยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่เล็กลองเล่าให้เราฟังหน่อยสิครับว่าแม่ทำอะไรบ้าง

ไปขายของอ่าขายน้ำขายขนมแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ
ก็ดิวก็จะช่วยกับพลอยค่ะ
พอถึงเวลาสองโมงเรียนเข้าก็จะเก็บร้านส่วนพลอยกับดิวก็จะไปโรงเรียนต่อค่ะ

ถ้าตกตอนเย็นพลอยก็จะมาช่วยขายน้ำค่ะ
แล้วแม่ก็จะเตรียมตัวไปทำงานตอนสี่โมงแล้วก็เลิกเที่ยงคืนค่ะ

เป็นโรงงานผลไม้ส่งออกนอกค่ะ
โมงเย็นถึงเที่ยงคืน

กลับบ้านมาแล้วก็มาเตรียมของเพื่อจะขายตอนเช้าต่อค่ะ

มันก็เหมือนกับมันเหนื่อยเองข้างในอะ

ตอนนี้อาการมันเป็นยังไงบ้างครับแม่เล็ก
ตอนนี้มีเลือดไหลอยู่ตลอดค่ะ

ชนิดที่ว่าแบบเดินไม่ไหวเลยค่ะแต่ก็ต้องทนค่ะ

หมอบอกจะเป็นอันตรายต่อชีวิตค่ะ

เนื่องจากแบบว่าเราไม่มีทุนทรัพย์แล้วก็ไม่มีเงิน
ถ้าหนูไม่ผ่า ก็ไม่มีใครดูแลแม่แล้วก็ลูกแล้วก็ลุงค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้เขาเหมือนแบบว่าเราเป็นเสาหลักของครอบครัวค่ะ
เราต้องคอยดูแลสี่คนนี้ค่ะ
ก็เลยทำให้เราตัดสินใจลำบากค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รายได้ก็สรุปว่ามาจากแม่เล็กคนเดียว

ยายเป็นอะไรครับมีโรคอะไรประจำตัวบ้าง
เป็นโรคเบาหวานความดันความดันก็กำเริบ

ยายเป็นมากี่ปีแล้วเบาหวาน
เป็นตกยี่สิบปีแล้ว
เพราะกินยาเบาหวานมายี่สิบกว่าปีคุณผู้ชม
จนสุดท้ายฮะส่งผลต่อไต ยายเป็นโรคไตแล้ว

เราก็ต้องล้างไตตลอดสิครับ

รอบจ้ะ แค่ประคองอยู่ เฉยแบบ ถ้าเราจะไปเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน

ไม่อยากให้แม่เหนื่อยไม่อยากให้แม่ลำบากค่ะ
ตัวเองยอมลำบากเพื่อให้ครอบครัวสบายค่ะ
ทุกวันนี้นะครับแม่เล็กเองเนี่ย
ถึงบอกว่าไปโรงงานเอ่ยแล้วก็ต้องกลับมาเที่ยวไร้เที่ยวคือ
วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยคอยดูแลตายู
มาเปลี่ยนพ่ออ้อมบ้างอะไรบ้างแล้วก็กลับเข้าโรงงานต่อ

อาการที่น่าห่วงนะคะตามีอาการปวดท้องขึ้นมาเฉย

เป็นมานานหรือยังที่เป็นอาการปวดท้องอย่างนี้ครับ
เห็นนอนร้องมาได้เดือนฝ่าแล้วจ้ะ

แต่ไม่มีคนเฝ้าค่ะต้องไปจ้างเขา

นอกจากจะพยายามหายาให้ทาแก้ปวด
แล้วก็อีกหนึ่งการแก้ไขของบ้านนี้ก็คือชวนคุย
ชวนเขาคุยให้เขาบรรเทาอาการลงอะค่ะ
เหมือนไม่ให้ไปโฟกัสตรงเรื่องของการเจ็บปวดนะครับ
ให้ให้แบบเหมือนชุดไปคุยไปนู่นไปนี่ซะ
แม่เล็กผ้าอ้อมนี่ก็ต้องใช้เยอะอยู่
ใช่จ้ะเดือนนึงซื้อสองหนจ้ะ

อันนี้คือค่าใช้จ่ายหมดเลยเหรอครับแม่
ใช่จ้ะผ้าอ้อมห่อใหญ่ก็สี่ร้อยกว่าบาทแล้วจ้ะ
ไหนจะแผ่นรองทรัพย์อีกสองร้อยเก้าสิบ
ซื้อทีก็วิกหนึ่งเงินออกสิบห้าวันก็ซื้อทีจ้ะ
วีคนึงยังไงก็ต้องไปเป็นค่าพระอ้อมผู้ใหญ่

แม่เล็กแล้วกว่าจะได้เงินพันหนึ่งอะ

เหนื่อยจ้ะ มันเหนื่อยแต่ต้องยอมจ้ะเพื่อครอบครัวจ้ะ
แม่เล็กจ๋า พวกเรา รายการเกมต่อชีวิตนะครับ ทั้งทีมงานเลยน้อง จ้ะ
และทุกคนมีของบางอย่างอยากจะมอบเอาไว้ให้
และนี่คือของขวัญเล็กน้อยจากทางรายการนะครับ
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่มอบไว้ให้กับแม่เล็กครับ ขอบคุณจ้า
แม่เล็กจ๋า
ผมมีความรู้สึกว่านะอย่างที่แม่บอกเอาไว้ครับว่า

ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแม่นะครับ
มอบพ่ออ้อมไปให้เงินหนึ่งพันบาทแต่ละวีคเนี่ย

มันอาจจะไปเป็นค่าอาหารค่ากับข้าวนะครับ

หรือค่าใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น
ผมเชื่อว่ายังพอต่อชีวิตของคุณตาได้อีกประมาณสามเดือนเต็มแน่

คือแบบก็อย่างน้อยก็ยังประหยัดค่าผ้าอ้อมจ้ะ
จะได้เอาเงินที่ซื้อผ้าอ้อมมาใช้จ่ายอย่างอื่นจ้ะ
อยากจะขอขอบคุณรายการมากเลยจ้ะ
ดิวและน้องพลอยวันนี้หนูเห็นแม่เหนื่อยมากไหม

แล้วหนูห่วงใยอะไรคุณแม่คนนี้มากที่สุดในตอนนี้

ผมก็อยากให้แม่สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้
ก็ขอให้แม่มีชีวิตที่ดี

ก็อยากให้แม่หายจากโรคร้าย
แม่จะได้ไม่ต้องทรมาน
แม่จะได้อยู่กับหนูนาน
จะได้ดูความสำเร็จของหนู

นะ จ้ะ เป็นห่วงดิวกับพลอยสองคน
อยากให้พ่อตั้งใจเรียนดิวตั้งใจเรียน
โตขึ้นจะได้เป็นคนดีของแม่นะลูก
วันนี้มาเกมต่อชีวิตของเราเนี่ย
หมายที่สูงสุดเลยคืออะไรครับแม่เล็ก

เปิดร้านขายของขายก๋วยเตี๋ยว
เพื่ออีกหน่อยถ้าเราไปผ่าตัด
อย่างน้อยก็ยังมีลูกที่ดูแลร้านขายของ

แต่ตอนนี้ต้องคอยดูอาการให้ดีนะครับ
เป็นห่วงนะสู้ต่อนะครับ
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับ

มอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ผมเชื่อนะครับว่าภาพครอบครัวนี้
จะเป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดี

จะมีรอยยิ้มเหมือนกับที่อยู่ในภาพนี้ครับ
ขอให้มีรอยยิ้มและมีความสุขตลอดไปนะครับ

ถ้าถามแม่เล็กว่าเหนื่อยแค่ไหน

ไม่ว่าจะต้องเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหนก็ตาม

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดราชบุรี
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนให้สูงสุด

เรามีเกมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุก

ขอเชิญแฟนรายการร่วมสนุกลุ้นรับรางวัล

กับหน้าจอโทรทัศน์หรือหน้าจอมือถือ
ที่กำลังออกอากาศรายการเกมต่อชีวิต
แล้วนำไปโพสต์พร้อมตอบคำถามใต้โพสต์
คำตอบใดที่ตอบถูกและโพสต์ภาพถ่ายเซลฟี่

มูลค่าห้าร้อยบาทจำนวนหนึ่งรางวัลไปเลย
รีบหน่อยนะครับเพราะหมดเขตเที่ยงคืนของวันนี้
เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
เรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อข้อละห้าพันบาท

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ

ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้านกับ
กล่องโบนัสลุ้นล้าน

ใครจะมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

มีคำถามทั้งหมดสี่เรื่อง

ตอนอยู่โรงเรียนวัฒมก็เล่นครับ

ก็ชอบชัดชัยครับ

เราจะถามเกี่ยวกับสัญลักษณ์นี่แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

แต่สีหน้าของน้องดิวก็ดูคิดหนักเอาเรื่องเลย
คิดดีนะครับน้องดิว

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

รอยตรงสัญลักษณ์ครับ

ถ้าถูกข้อแรกก็ห้าพันบาทนะครับ
ลุ้นได้เลยถูกไม่ถูก

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองนะฮะ

คือภาพที่สองจริงด้วยนะครับ
ตอนนี้ครอบครัวแม่เล็กจากราชบุรีนะครับ
ตอบไปแล้วหนึ่งข้อถูกด้วยครับ
เพราะฉะนั้นได้รับเงินทุนต่อชีวิต

พันบาท ริวจะเลือกให้ใคร

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับพี่พลอย
ตอนนี้มีด้วยกันอีกสามเรื่องนะลูก

ขอเชิญน้องพลอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ราชบุรีมีอะไร ที่น่าเที่ยวบ้าง
มีเขาประทับช้าง

เราไปมาหรือยังลูกที่เราพูดมาเนี่ย

ก็มีค้างคาวค่ะ
แล้วถ้ำจอมพลกับถ้ำเขาบินล่ะลูก

ถ้ำเขาบินมีอะไรจุดเด่น
ก็จะมีหินงอกกับหินย้อยค่ะ
เห็นบอกว่าถ้ำเขาบินเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีไฟด้วยใช่ไหมลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สถานที่ใดมีอัตราค่าเข้าชมถูกกว่ากัน
ตัวเลือกที่หนึ่งถ้ำจอมพล
ตัวเลือกที่สองถ้ำเขาบิน
ทั้งถ้ำจอมพลและถ้ำเขาบินถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงทั้งคู่
เคยได้ยินข้อมูลผ่านหูมาบ้าง
ยังไงก็ขอเอาใจช่วยให้ตอบถูกนะครับ
ตัวเลือกที่สองค่ะถ้ำเขาดิน

เพราะว่าไปถ้ำเขาบินมาเคยจ่ายแค่ยี่สิบบาทถูกสุดแล้วค่ะ
ตัวเลือกที่สองถ้ำเขาบินครับ
ตอบไปแล้วนะครับว่าถ้ำเขาบินนะครับ
ตัวเลือกที่สองถ้ำเขาบินซึ่งเป็นคำตอบที่

ถ้ำจอมพลครับมีอัตราค่าเข้าชมถูกกว่าถ้ำเขาบิน
เพราะถ้ำจอมพลนะครับค่าเข้าชมผู้ใหญ่สิบบาท
เด็กห้าบาทถ้ำเขาบินค่าเข้าชมผู้ใหญ่ยี่สิบ
เด็กสิบบาทนะครับ เอาล่ะน้องพลอยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายค่ะ ยายจิตนะ
จะเลือกเรื่องไหนให้กับยายจิตครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
ก็คือเรื่องเกมต่อชีวิตแอนมิดชัย เกมต่อชีวิตค่ะ
เกมต่อชีวิตนะครับขอเชิญยายจิตมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ยายจิตจ๋า ดูเกมต่อชีวิตไหม ก็ดู
ใครชอบดูที่สุดระหว่างแม่เล็กและแม่จิต ฉันน่ะดูประจำ

จ้ะ ยายนี่แหละคือแฟนรายการนะครับ
จิตได้ดูการสู้ชีวิตของแต่ละครอบครัวนะครับ นอกจากจะได้รับเงินทุนแล้วเนี่ย
บางทีได้รับของขวัญกลับไปด้วยเหมือนกับครอบครัวของเราในวันนี้นะครับ
มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่มอบให้กลับไปด้วย
เป็นแบบนี้หลายครอบครัวมากนะครับแต่มีอีกหนึ่งครอบครัว
เช่นครอบครัวที่ขึ้นดังภาพนี้ครับ นี่คือครอบครัวของยายศรี
นะครับออกอากาศเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมา
ยายได้ดูไหมเทปเนี้ย ฮะ ดูไม่ทันเลย ดูไม่ทัน
นี่เขาได้เขาได้เขาได้รถอันนี้เป็นรถ
แต่เราทำภาพเบอร์ไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันคือคำถามอยู่ตรงนี้เนี่ยรถเข็นเขาได้กลับไปด้วย
ครอบครัวยายศรี ดูไม่ทันต้องเดาเอาแหละ อ่านะฮะ
ยายครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รายการเกมต่อชีวิต มอบรถเข็นให้ยายศรีเพื่อขายสิ่งใด

กล้วยทอด ตัวเลือกที่สองขนมไทย
ขอเลือกตัวที่สองค่ะขนมไทย ขนมไทยตัวที่สอง เลือกไหนครับ
เพราะว่าในรูปที่รถน่ะไม่ไม่มีรูปกระทะ
แต่มันเป็นเรียบก็คิดว่าเป็นขายขนม ขนมไทยมากกว่าค่ะ
ยายจิตใช้การวิเคราะห์จากลักษณะรถเข็นที่คุณยายศรีได้ไป
ถือว่าน่าสนใจมากครับเอาเป็นว่าเรามาเชียร์ยายจิตให้ตอบถูกในข้อนี้กันครับ

ตัวเลือกที่สองขนมไทยครับ
ครับตอบมาแล้วนะฮะตัวเลือกที่สองขนมไทยซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกครับ

จะแก่ชะลาแล้วก็ตามนะคุณผู้ชมนะ
แต่ผมบอกเลยว่าต้องชื่นชมยายจริง

ทางรายการจึงมอบรถเข็นไปให้นะครับ
เพื่อให้ยายศรีเนี่ยไปขายขนมไทย

แล้วนี่ก็คือภาพแห่งความสุขในวันนั้น

ที่ได้รับของขวัญจากทางรายการที่มอบไป

ครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดราชบุรีนะครับ

ตอนนี้ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

ยังเหลือโจทย์สำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อ
นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัว

ราชบุรีจะสามารถพิธีโจทย์ของเรา

จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

ครอบครัวตอบคำถามไปครบแล้วสามข้อนะครับ

ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีนะครับ

จะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่นะครับ
เป็นกำลังใจเชียร์แม่เล็กกันด้วยนะครับ

ลูกค้าส่วนใหญ่สั่งอะไรเวลามาร้านเรา?

ส่วนมากก็จะสั่งเกี้ยวน้ำค่ะ มัน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องปรุงค่ะ

พอหลังโควิดมานี่ผลตอบรับนี่หายเลย
วันนี้เกมสำหรับครอบครัวนะครับก็เกี่ยวกับอาชีพที่แม่เล็กเคยทำ
แต่เห็นบอกว่าถ้าเผื่อว่าได้ทุนต่อชีวิตเนี่ยกลับไปก็อยากกลับไปขายเหมือนเดิมอีก
ใช่ค่ะ และเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับ
ก็คือ เกี้ยวหมูแดง
สำหรับเกมนี้ใครจะเป็นตัวแทนครอบครัวครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
น่ากินมากเกี้ยวหมูแดงกวางตุ้งด้วยนะครับ
มีกระเทียมเจียวด้วยเหรอแม่ มีถ้วยมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ค่ะ
มีตะเกียบมีช้อนพร้อมเสิร์ฟเลยคุณผู้ชม
ครับ เกี้ยวหมูแดงในวันนี้แม่ทำคนเดียวไหวไหม
เดี๋ยวให้มาช่วยทั้งครอบครัวเลยค่ะ อะไรอะ นี่ขอหมดเลยเหรอ ค่ะ
กล้าขอก็กล้าให้สิครับขอเชิญครอบครัวเลยครับ
แม่ทำอะไร แม่หั่นผักกับใส่หมูค่ะ แล้วน้องพลอยทำอะไร
จัดชามค่ะ ก็คือชามหนึ่งเกี้ยวสักกี่ชิ้นแม่
ห้าตัวค่ะ ห้าตัวหมูสักสามนะแม่นะ แล้วก็กวางตุ้งนะครับ
แล้วก็กระเทียมเจียวนะครับมีตะเกียบช้อนเสร็จ
แล้วพลอยจะส่งให้ใครดีอะ ให้น้องนะ ให้น้องค่ะ
แล้วหนูใส่ทำไมลูกเพื่ออะไร เพื่อรับชาม
ใส่ข้างบนแล้วก็ไปส่งให้ยายครับ พอครบตามจำนวนแล้วก็ตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะครับ
โจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ ปรุงเกี๊ยวหมูแดงจำนวนเก้าชามภายในเวลาสามนาที
สามนาทีมีค่านะครับขอให้สำเร็จนะครับถ้าพร้อมแล้ว

เอาเอาเออเอาเออระวังหกนะลูกระวังนะ มีช้อนป่ะมีนะครับหนึ่งชามนะครับ
สองนะ มาถึงแล้วนะ

เออเอาเอา อันนี้เป็นแห้งนะ
เร็ว
มันไม่กล้ายักหน้าด้วย ถูกไหมครับ
สอง
มีช้อนครบ
ครบนะ เออใส่มาเลยเออเออ
เร็ว

เร็ว
เกมนี้เล่นกันทั้งบ้านมั่นใจว่าทำได้แน่นอนค่ะ
เอาละฮะโจทย์สำหรับข้อนี้นะฮะ
ทำเกี้ยวหมูแดงจำนวนเก้าชามนะครับภายในเวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินนั่นหมายถึงภารกิจนี้แม่เล็กทำได้นะครับ
ลุ้นว่าแม่เล็กทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถ้าทำได้นะคะห้าพันเป็นหมื่นห้าแล้วนะ ในวันนี้นะทำได้ไม่ได้ ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้

เราให้เวลาสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ชมครับสองนาทีห้าสิบวินาที
ยังเหลืออีกสิบวิแน่คุณผู้ชมครับครอบครัวแม่เล็กจากราชบุรีนะครับตอบคำถามไปแล้วสี่ข้อถูกสามข้อ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับบอกแล้วว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็แล้วแต่นะครับ
ครอบครัวยังมีโอกาสได้สะสมเงินทุนเพิ่มนะครับถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นครับว่าครอบครัวแม่เล็กนะครับ
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
กติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท สามพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ครอบครัวจะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท

เองนะครับอย่างที่บอกเอาไว้นะครับว่า
หมุนออกมาเป็นเกมต่อชีวิตแบบนี้ทั้งสี่กล่องหนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับ
เอาละฮะตอนนี้ครอบครัว จะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องลุ้นล้านครับ

ขอให้โชคดีนะลูกนะกับการหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านในวันนี้นะครับ

ล้าน

หนึ่งแสนแล้ว

คุณผู้ชมครับ
ถ้ากล่องโบนัสลุ้นล้านที่เหลือ
มาเอาใจช่วยครอบครัวแม่เล็กกันครับ

เกมต่อเกมต่อเกมต่อเกมต่อ
กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับมูลค่า สองพัน บาทนะครับ
กล่องโบนัสหมายเลขสองเกมต่อชีวิตมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
หมายเลขสามนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ
หมายเลขสี่นะครับสามพันบาทครับ
วันนี้เรามีสิทธิ์ได้สามกล่องโบนัสด้วยกันถูกไหมครับ ครับ
ตัดกล่องที่น้อยที่สุดออกนะครับ
นอกนั้นครอบครัวจะได้กลับไปในวันนี้นะครับ

ครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดราชบุรีนะครับ
ได้รับโบนัสทั้งสิ้นในวันนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาท
และเงินทุนต่อชีวิตสะสมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาท

ต่อชีวิตอะไรได้ก่อนเลยอันดับแรก
อย่างน้อยก็ยังมีทุนไป ตั้งร้านขายของได้ค่ะ

อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เราถนัด
แล้วก็ได้ขายของอยู่ที่บ้านด้วย

คุณผู้ชมครับเรื่องราวของแม่เล็กในวันนี้นะครับ
หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจและทำให้หลายคนนะครับ
ที่กำลังท้อแท้ได้มีแรงและพลังสู้ต่อในวันที่เหนื่อยและล้าได้นะครับ
และขออนุญาตคุณผู้ชมที่ ใจพระทุกทุกท่านนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีของแม่เล็กไว้ด้านล่างนี้
ก็ฝากครอบครัวแม่เล็กไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมที่น่ารักอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ขอบคุณครอบครัวนะครับที่มาในรายการของเรา
ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีแต่สิ่งดีเข้ามาให้คุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ในเกมต่อชีวิต
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
พ่อ พ่ออย่ากัดปากตัวเองนะ
หมอบอกว่าพ่ออยู่ได้อีกไม่เกินสองปีค่ะ
พ่อเป็นเลือดออกในสมองค่ะ

เห็นค่ะเวลาเขามาทวง
หนูก็จะให้แม่อยู่ในบ้านแล้วก็ปิดทุกอย่างค่ะ
ล้านล้านล้านล้านล้านล้านล้านล้านล้านล้าน